เรียกว่าเป็นโค้งสุดท้ายก่อนออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลในวันพรุ่งนี้แล้ว

ถูกค่ะแล้วใครที่กำลังดูเรื่องของบรรยากาศ

ร้อยเอ็ดเขาไปทำบุญไปขอโชคลาภกันกับไหหินโบราณ
แล้วก็เจ้าแม่ตะเคียนทองหวังจะนำไปเสี่ยงโชค

ที่วัดสุนทรธรรมารามที่บ้านโคกกุงตำบลขามเปี้ย
อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดเรียกว่า
เรียกได้ว่าใกล้ออกสลากินแบ่งรัฐบาล
ก็จะมีบรรดาผู้นิยมตัวเลขทั้งในพื้นที่แล้วก็ต่างจังหวัด
เดินทางไปเนี่ยค่ะไปขอโชคลาภ
จากไหหินโบราณหรือปู่คำ
ที่เชื่อกันว่าสิงสถิตอยู่และย่าทอง
หรือว่าเจ้าแม่ตะเคียนทองที่สิงสถิตอยู่
ท่อนตะเคียนโบราณแห่งนี้ด้วย
ชาวบ้านเนี่ยนะคุณเขาใช้แป้งไปลูบ
รูปรูปบนต้นตะเคียนแล้วก็หายหินขาวโพลนแบบนี้เลยค่ะ

แล้วเดี๋ยวจะเห็นเลขนี้ปรากฏออกมาตามความเชื่อนะคะส่วนบุคคล
คือชาวบ้านบอกเนี่ยเห็นทั้งเลขไทยนะ

มีประชาชนมีชาวบ้านที่เขารับโชค
แล้วก็นำสิ่งของไปเส้นไหว้เหมือนกัน
สำหรับเลขเด็ดที่เขาเจอแล้วก็นำไปเสี่ยงโชคนี่ก็มีมาบอกเหมือนกันนะ
แต่เราบอกไม่ได้คุณผู้ชมดูเองนะคะว่าเป็นเลขอะไรนะ
ถูเสร็จแล้วก็ล้างมือด้วยนะ

ตำบลตาตุมอำเภอสังขะที่สุรินทร์บ้างค่ะ
เขาก็มีชาวบ้านนำเครื่องเส้นไหว้ประกอบด้วยอาหารข้าวหวานผลไม้
และนิมนต์พระเนี่ยมาทำพิธีสวดส่งวิญญาณผู้ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเรือล่ม
เพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตถึงห้าศพ ยี่สิบ ปีผ่านมาแล้ว
ก็ขอเป็นการทำบุญให้ไปพบภูมิที่ดี
โดยที่ผ่านมามีการเล่าต่อกันมาถึงความเฮี้ยนของซากเรือค่ะ
ที่มีคนไปพบและนำมาไว้ที่วัดแห่งนี้
เชื่อว่าซากเรือจะมีวิญญาณสิงสถิตอยู่และยังมาให้โชคลาภกับชาวบ้านด้วย
เพราะฉะนั้นชาวบ้านเขาก็เลยมาขอโชคลาภที่นี่กันจำนวนมาก
แล้วเขาบอกว่ามีคนเคยได้รับโชคมาแล้วด้วยนะ
ส่วนชาวบ้านเข้ามาส่องหาเลขเด็ดกัน
บางคนบอกว่าได้เลขผีเรือล่มด้วย
แต่ละคนเห็นเลขต่างกันแหละอันนี้โชคใครโชคมันนะคะ
ปิดท้ายค่ะพาคุณผู้ชมไปดูชาวบ้านที่ตำบลโนนประดู่
ในอำเภอศรีดาจังหวัดนครราชศรีมา
พากันไปทำพิธีกรรมตามความเชื่อโบราณบริเวณจอมปลวกที่นี่
เขาอยู่ใต้ต้นไม้นะคะเป็นต้นไม้เก่าแก่ประจำหมู่บ้าน

มาทำพิธีสื่อสารบอกกล่าวกับลูกเทวดา
ก่อนใช้มีดถากเปลือกไม้แล้วก็ใช้แป้งเนี่ยลูบทาบริเวณดังกล่าว
เอาเนี่ยแป้งแป้งรูปกันไปเนี่ยนะคะ
ไปส่องหาตัวเลขกันได้เลขก็นำไปเสี่ยงโชคกันตามระเบียบนะคะ